บรรยากาศแฟนๆฟุตบอลก็มีบางส่วนแล้วก็มีนักเตะทีมชาติไทยสื่อมวลชนไปร่วมแสดงความเสียใจในงานสวดพระอภิธรรมคุณพ่อของปกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ

ก่อนที่จะขอบินกลับไปทำหน้าที่ให้กับทีมชาติไทยอย่างเต็มที่ส่วนตัวก็เสียใจมากนะครับหลังจากนี้ก็จะดูแลคุณแม่และครอบครัวให้ดีที่สุดอย่างที่เคยพูดกับพ่อไว้ส่วนอนาคตของตองเหลือสัญญากับทาง โอ เอช ลูเวนในลีกของเบลเยียมและล่าสุดนะครับเดี๋ยวเปิดตัวครับคอนเฟิร์มยันว่าอยู่การท่าเรือแน่นอน